ไปที่ขอนแก่นนะครับมีพ่อตาอายุห้าสิบปี
ถูกอดีตลูกเขยอายุหกสิบสองปีพ่อตาอายุน้อยกว่านะ
ลูกเขยอายุหกสิบสองไปจ้วงแทงพ่อตาอายุห้าสิบปีจนเสียชีวิต
เหตุผลเพราะว่าพ่อตาเขาเนี่ยขัดขวางไม่ให้ตัวเขาเองเนี่ย
คืนดีกับภรรยาก็เลยก่อเหตุขึ้นมา
ทนแรงกดดันไม่ไหวก็เลยเข้ามอบตัวนะครับ
บ้านเลขที่สามสิบเก้านะฮะที่บ้านขุมดินตะบนกุฎเขาอำเภอมันจาคิรีที่ขอนแก่นครับ
เป็นบ้านของนายวิโรธสร้อยนายางอายุห้าสิบปี
ถูกนายชาญลักษณะงามอายุหกสิบสองปีซึ่งเป็นอดีตลูกเขยถูกแทงจนเสียชีวิต
บรรยากาศในบ้านก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าทุกคนก็ตั้งทำพิธีงานศพภายในบ้าน
มีลูกสาวพร้อมกับญาติพี่น้องนะฮะตั้งบำเพ็ญกุศลศพในบ้านเลย
มีเพื่อนบ้านมีญาติพี่น้องไปร่วมงานทุกคนก็ร้องไห้ด้วยความเสียใจ
สุดท้ายเนี่ยนายชาญผู้ต้องหาที่ไปฆ่าพ่อตาเนี่ยนะฮะก็มอบตัวกับตำรวจนะครับเพราะว่าทนแรงกดดันไม่ไหวแล้วก็สารภาพไม่ได้มีเจตนาจะฆ่าเพียงแต่ว่าตัวเองอายุมากกว่าแล้วก็สู้ไม่ได้ก็เลยคว้ามีดจ้วงแทง
พ่อตาไปสองครั้งจนเสียชีวิตนะครับนางสาวปวีนาสร้อยนายาง
อายุยี่สิบเจ็ดปีคนนี้เป็นลูกสาวของผู้ตาย
แล้วก็เป็นอดีตภรรยาของมือมีดด้วยเขาอายุห่างกันเยอะนะ
ทีนี้พอรู้ข่าวโอ้โหร้องไห้เลยหลังทราบเรื่องว่าอดีตสามีเป็นคนทำแล้วก็มอบตัวกับตำรวจแล้วยืนยันว่าจะไม่ให้อภัยอย่างเด็ดขาดทำใจไม่ได้ ถึงจะเป็นพ่อของลูกแต่ก็ไม่ยกโทษให้
สิ่งที่กระทำลงไปหดร้ายเกินกว่าที่จะทำใจได้
ขอให้ตำรวจพาตัวผู้ต้องหามากราบขอขมาศพพ่อแล้วอยากให้สอบสวนให้รอบด้านกว่านี้
ขอให้ผู้ต้องหาคนนี้รับโทษสูงสุดถึงขั้นประหารชีวิต ด้านทางญาติที่เป็นญาติพี่น้องที่ไปร่วมงานศพก็บอกว่า
เมื่อผู้ต้องหาทำผิดต้องมากราบขอขมาศพและขอให้มีการพิจารณาโทษสูงสุดเช่นเดียวกัน
แล้วก็ทุกคนนั้นอยากให้ประหารชีวิตเลยนะครับ ด้านผู้ต้องหาเองก็บอกว่า
ตัวเองนะรักลูกรักเมียมากแต่พ่อตาดูถูกบอกว่าแก่บ้างจนบ้าง
แต่ก็ไม่เคยตอบโต้เพราะว่ารักลูกรักเมีย
ตอนนี้ไม่กล้าขอโทษภรรยาเข้าใจว่าคงไม่รักตัวเองแล้ว
เพราะว่าทำให้พ่อตาเนี่ยตายขอเพียงให้เขาเนี่ยเลี้ยงลูกให้ดี
เป็นคนดีก็พอนะครับหลังจากสอบสวนตำรวจก็คุมตัวผู้ต้องหาไปสอบประคำเพิ่มเติม
ก่อนจะส่งฟ้องศาลตามกระบวนการทางกฎหมายต่อไปนะครับ